ร้องได้ให้ล้าน หนึ่งตา
รักจริง ข้าเป็นปอก
กลอกกลิ้ง ยิง คนไทย ให้ลวง

ที่สี่นะฮะ แหมขึ้นดนตรี

ทางก่อน กังวลคีย์หน่อย ไม่
รอดแน่ไว้ลากจริงกลับกลับมาทัน เขาเรียกความสาม
ไม่รอดแน่ไว้เหล่ะ

ทำได้ตามเป้า เอาละครับบิว พร้อมหรือยัง พร้อมครับ
เอาละครับถ้าพร้อมมา เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องบิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
น้องบิวร้อง
ร้อง ได้ครับ
สำเร็จสำเร็จ สำเร็จ

กับสิ่งที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ

เคลียร์หนี้ให้แม่ได้เสร็จสับเรียบร้อย
เหลือเงินไว้ใช้อีกสองหมื่น

ศิลปินก็คือคุณโรมศรีธรรมราช

คุณแม่รู้สึกยังไงที่ลูกต้องมารับผิดชอบในเรื่องนี้

ตรงนี้บทเปาะไปในที่อยู่ในอกแม่มานาน

ก็ด้วยความเก่งของบิวแล้วก็บวกกับวิชาของคุณพ่อ
วิชาของพ่อมาเยอะทีเดียวก็อย่าลืมอย่างที่อาบอกดูดมาให้หมด
เอามาเก็บไว้ที่เราให้หมดอย่าให้มันสูญหายไป

ปลาบปลื้มใจมากๆอะ ผมปลาบปลื้มใจจริงๆครับ
มีลูกกตัญญูอย่างเนี้ย สักวันนะสิ่งดีๆมันก็ต้องเกิด
ก็บอกว่ากับบิวอยู่ตลอดเวลานะดูแม่ดีๆ
พ่อเป็นอย่างนี้ไม่รู้วันไหนเขาบอก
นะลูก รักษาแม่ให้ดีด้วย ดูตัวเองให้ดี
ทำสิ่งที่จากพ่อที่จะให้กับลูกนะได้ทำมาหากินกันต่อไป
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับผมให้รายการนี้
ประสบความสำเร็จอย่างนี้เหมือนแม่เขาได้แล้วก็บิวได้
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ
แต่เกมยังไม่จบนะคะเกมยังไม่จบ
ตัวช่วยยังอยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่น
นั่นคือน้องบิวนะคะ แม่ทุกสิ่งทุกอย่างไปต่อได้แต่เวลาหมด
นะฮะเวลาหมดซะแล้วเพราะฉะนั้นบิวก็คงต้องอยู่กับเราต่อไป
เพื่อแข่งต่อนะครับมีเวลาไปไต่ตอง ครับ ไต่ตองฝึกฝน
ไม่แน่เงินล้านอาจเป็นของครอบครัวนี้ก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเราร้องสูงสุดครบสิบเพลงหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้าน
ตอนนี้ก็มาถึงเพลงที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อีกไม่นานค่ะอีกไม่กี่เพลงครับถ้าทำได้เราพร้อมที่จะมอบให้เลยนะครับ
ในรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะครับในเมืองไทยร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ ค่ะรายการต่อไปก็มีเงินล้านรออยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอบคำถามสี่คำถามตอบได้ปุ๊บรับเงินล้านไปเลยค่ะ
คุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะคุณผู้ชมกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับแล้วกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พอร่มใสไม่ขาด บิวจำทุกพาด

ลงรถทัวร์แล้วต่อรถไฟ
ตกลงว่าบิวจะสู้หรือจะหยุดครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป